นี้สิ่งที่เราเผชิญอยู่ทางด้านเศรษฐกิจ
นอกจากปัญหาเรื่องของการส่งออก
ท่านก็บอกว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายแล้วนะคะ
เราเจอปัญหาที่เป็นคลื่นลูกใหม่
แล้วจะบอกว่าคลื่นลูกนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
กระทบโดยตรงต่อภาคการส่งออก
นั่นก็คือกรณีที่สหรัฐยื่นเรื่องมา
บอกว่ากำลังจะมีการพิจารณาทบทวนตัดสิทธิ์ภาษีสุรกากร
ที่ไทยนำเข้าไปสหรัฐ
คือก่อนหน้านี้เราได้รับการยกเว้นหลายรายการ

ต่อไปนี้ค่ะสหรัฐบอกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายการ
ถ้าเกิดว่าไทยนำสินค้าพวกนี้
ที่อยู่ในลิสต์ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายการเข้าไปในสหรัฐ
จะไม่ได้การงดเว้นภาษีแล้ว
แปลว่าอะไรแปลว่าผู้ส่งออกของไทย
ต้องมีต้นทุนในการนำเข้าประเทศเขามากขึ้น
สิ่งที่กระทบมาเป็นลูกโซ่ก็คือ

ส่งออกเราเองก็ติดลบกันมาทุกไตรมาส
สิ่งที่กระทบเป็นลูกโซ่ตอนนี้เราเห็นชัดเจนเลย
กรณีที่เริ่มปลดคนงาน
เริ่มให้คนงานหยุดงานแล้ว

ประกาศหยุดงานแรงงานสองเดือนนะคะ

วันอังคารเขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีกัน
วันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
แม้ว่าวันนี้จริงปกติอังคารเนี่ยเขามีการประชุมคอรมอชุดใหญ่ใช่ไหม
แต่วันนี้ค่ะต้องเรียกคอรมอเศรษฐกิจประชุมเป็นการด่วนนะคะ
ที่สุดแล้วผลการประชุมได้มอบหมายให้สามกระทรวงเป็นแม่งานหลัก
ประกอบด้วยกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศ
ไปร่วมหารือแนวทางที่จะขอให้สหรัฐทบทวนเรื่องนี้

นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเลยว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะอะไร
ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงยังไม่ได้มีผลกับประเทศไทย
จะมีผลคือ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ถ้าเกิดขึ้นจริงถ้าเราไปขอเขาให้ทบทวน
แล้วเขาไม่ทบทวนเขาบอกว่าจะเอาตามนี้
แน่นอนว่ามันเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากนี้สามกระทรวงนายกมอบหมายให้ไปพิจารณา
ไปหารือกันนะคะว่าจะดำเนินการแนวทางไหนได้บ้าง
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองก็เน้นย้ำนะคะบอกว่า
เรื่องนี้รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ดำเนินการแก้ไขมาโดยตลอดเพราะเรื่องนี้จริงแล้ว
สหรัฐอเมริกาเขามีการพิจารณามาตั้งแต่ปี สองพันห้า
นับไปสี่ปีแล้วแล้วก็ส่งสัญญาณมาที่ประเทศไทยเป็นระยะระยะ
ล่าสุดเราได้รับจดหมายเตือนก็คือกันยายนที่ผ่านมา
นายกได้รับจดหมายแล้วก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตอนนี้พยายามหาทางแก้ไขมาโดยตลอด
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
สำคัญนะครับรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องเหล่านี้ จริงๆแล้วอยากจะกราบเรียนว่าทำมาตลอดนะ เพียงแต่ว่าปัญหาคือเราไม่ได้ทำฝ่ายเดียวนะต้องให้อีกฝ่ายเขายอมรับด้วยไง
และหลังจากการประชุมนะคะคนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องนี้
โดยตรงแล้วก็ต้องช่วยแก้ไขปัญหาด้วย
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะคะซึ่งก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย
ระบุกับนักข่าวค่ะบอกว่าผลที่เกิดขึ้นจากการตัดสิทธิ์ของสหรัฐในอีกหกเดือนข้างหน้า
คือตอนนี้ยังไม่เกิดนะแต่หกเดือนข้างหน้าก็คือการที่ไทยต้องเสียภาษีนำเข้าสินค้า
ไปที่สหรัฐอเมริกา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายการ คิดออกมาเป็นเงินแล้วรวมๆเนี่ย
จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทที่เราต้องรับภาระส่วนนี้
จากเดิมที่ตัวเลขมันเป็นศูนย์ทีนี้มันเพิ่มขึ้นระดับพันล้าน
มันก็มีความเป็นห่วงต้นทุนมันก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ
มันกระทบกับเรื่องของการแข่งขันกับประเทศคู่ค้าอื่น
เขาก็ส่งสินค้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกา
ถ้าเกิดว่าเรามีต้นทุนตรงนี้ผูกมาแน่นอนว่าราคาขายสินค้าของเราก็จะแพงกว่าประเทศคู่ค้า
ซึ่งโอกาสในการขายสินค้าก็จะน้อยลงด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไปกระทบกับตัวเลขการส่งออกด้วย
และเรื่องนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์เตรียมการล่วงหน้า
บอกว่าหลังจากนี้นอกจากจะทำการพูดคุยกับฝากฝั่งของสหรัฐ
ซึ่งเรามีเวลาหกเดือนแล้วเนี่ยนะคะ
กระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะมีการวางแนวทางบุกตลาดทั่วโลก
เพื่อเพิ่มมูลค่าการส่งออกซึ่งเป็นปฏิบัติการร่วมกับภาคเอกชน
หลังจากนี้บอกจะไม่รอเลยค่ะกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับภาคเอกชน
ออกไปรถโชว์เลยนะคะสิบกลุ่มตลาดใหญ่
ประกอบไปด้วยจีนอินเดียแอฟริกาใต้เอเชียใต้ตะวันออกกลาง
ญี่ปุ่นเกาหลีตุรกีเยอรมนีและกลุ่มสาภาพยุโรป
รวมทั้งต้นเรื่องก็คือสหรัฐอเมริกานั่นแหละ
ซึ่งสหรัฐอเมริกากระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะเจาะลึกแบบรายมลรัฐเลย
ก็ตามฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องพยายามที่จะเจรจาให้เขาเกิดความเข้าใจว่า
บางเรื่องเนี่ยเราทำได้หรือทำไม่ได้เช่นจะเปิดโอกาสให้แรงงานต่างด้าว
สามารถตั้งสหภาพแรงงานในประเทศไทยได้เนี่ยอันนั้นกระทรวงแรงงานก็จะเป็นผู้ที่จะไปชี้แจงทำความเข้าใจ
ว่าเราอยู่ในฐานะที่จะทำได้หรือไม่อย่างไร
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นขึ้นมาคือคุณจุลินก็พูดแล้วนะคะว่า
ต้องไปดูนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ต้องไปดูว่า
ข้อเรียกร้องที่ให้แรงงานโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเนี่ย
สามารถลักษณะคือมีสิทธิ์และศักดิ์ที่จะสามารถรวมตัวกันเรียกร้องต่อรองกับนายจ้างเนี่ย
สิทธิ์และศักดิ์ตรงนั้นเท่ากับคนไทยเป็นไปได้หรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะบอกว่า
ไทยไม่จำเป็นต้องตั้งสภาแรงงานต่างด้าว
และการตั้งก็เป็นเรื่องยากมาก
เพราะว่าที่ผ่านมาไทยให้การคุ้มครองแรงงานต่างด้าว

ยืนยันนะคะขณะนี้ยังไม่ได้มีการคิดเรื่องเกี่ยวกับแรงงาน
แล้วก็เชื่อว่าหากสามารถตกลงกันได้สหรัฐก็จะลืมเรื่องแรงงาน
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานย้ำด้วยนะคะ
ว่าไทยมีสาภาพแรงงานต่างด้าวไม่ได้
เพราะจะทำให้สิทธิมากกว่าคนไทย

เพราะถ้าเกิดว่าเราไปลงนามสัตว์และสิทธิ์
ในเรื่องของการเรียกร้องต่างการรวมตัวของแรงงานต่างด้าว
ก็จะเท่ากับคนไทยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามค่ะเดี๋ยวเราใจเย็นนะคะ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณดอนปรมัติวินัยนะคะบอกว่า
เดี๋ยวเวทีประชุมอาเซียนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่สองถึงสี่พฤศจิกายนเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการหารือกับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐ
ที่ท่านเองก็จะเดินทางมาประชุมด้วย

ไทยเองยังมีเวลาในการพูดคุยเจรจาต่อรอง
ก็อีกหกเดือนนะคะกว่าจะ
ถ้าเกิดว่าประกาศใช้จริงก็ ยี่สิบห้า เมษา
แต่เดี๋ยวเรารอดูผลก่อน สองถึงสี่ พฤศจิกายน

ค่ะก็อาจจะนำเรื่องนี้ไปพูดคุย
แต่ข่าวล่าสุดบอกว่าทรัมป์ไม่มา

คือปกติที่ฟิลิปปินส์สองปีที่แล้วท่านไป